ว่าคนนี้พี่แอนซีเรียมของดิฉันสี่สิบเจ็ดแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ต่อไปโอ้โหยังสวยค่ะ

สถาบันความงามที่เขาเมาส์บอกว่าปิดไปแล้ว

แต่ไปฟังเคล็ดลับความสวยดีกว่าว่าทำยังไง

บิกินี่ด้วยอะสี่สิบเจ็ดแล้วเราสี่สิบเจ็ดเราไปหวันแล้วมั้ง

ก็ออกกำลังกายบ้างนู่นนี่นั่นบ้าง
เสริมบ้างเป็นอะไรกันบ้างนิดหน่อยนิดค่ะ

มีบริษัทก็ยังมีอยู่นะคะ
ก็ไม่ได้ทำแล้ว
บริษัทก็จะเปลี่ยนเป็นขายสินค้า retail

มันมีระยะเวลาของมันนะคะ
เราก็ทำแล้วก็ปรับให้มันเข้ากับยุคเข้ากับสมัยอะไรอย่างนี้ค่ะ
อยากจะเสกพลังให้พวกเรามันปั๊วเหมือนพี่แอน
ใช่ค่ะดิฉันว่าไม่ยากเรื่องพลังไม่ต้อง